นี้เนี่ยเราจะมีบรรยากาศที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสองที่อาคารไอราวัตพัฒนา
เพราะว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักแล้วก็พักก้าวไกล
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะให้ไปดูบรรยากาศที่นั่นกันนะครับ
เพราะว่าคุณคิงและคุณมิ้นประจำการอยู่ที่นั่น
ตอนนี้สัญญาณพร้อมไหมฮะ พร้อมนะครับเชิญเลยครับ พร้อมนะครับ
คุณผู้ชมและทั้งสามท่านครับใกล้เจ็ดโมงเช้านะครับ
วันนี้บรรยากาศคึกคักครับ เริ่มต้นเปิดรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อวันแรกนะครับ
และตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งพรรคครับ หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ
คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดี ครับ สวัสดี ครับสวัสดีท่านผู้ชม ชาวไทยรัฐทุกคนนะครับ สวัสดีครับค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ครับ
ยัง มีสีหน้าสีตาสดใสอยู่เลยนะฮะแม้ว่าจะเดินสายบ่อยช่วงนี้ สวัสดีชาวไทยนะครับ ครับผม
ครับเราก็ต้องบริหารตัวเองครับมันเป็นเรื่องของการยืนระยะ
ให้ได้นะครับแล้วก็การดูแลตัวเองไปด้วย
ถ้าเราบริหารแคมเปญได้เราก็จะบริหารอะไรก็ได้เหมือนกัน
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องบริหารรู้จักว่ารู้จักว่าเร็วช้าหนักเบา
วันนี้มั่นใจแค่ไหนครับ เตรียมความพร้อมมาแค่ไหนครับ

พูดอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าเตรียมเตรียมตัวในเรื่องของการวางแผนนะครับ
ว่าตอนนี้เป้าหมายในการเลือกตั้งของเราคืออะไรนะครับ

ปัญหาของประเทศคืออะไรโอกาสของความของประเทศตอนนี้คืออะไร
แล้วก็จัดมาเป็นบัญชีรายชื่อที่นำมาสมัครในวันนี้

เป้าหมายของเราก็คือในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับ
ยุทธศาสตร์ของเราก็คือยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่าการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต
การเมืองจะดีได้ก็ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีสิทธิมนุษยชน
เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัล
จะมีอนาคตได้ก็คือขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
แล้วก็เรื่องของการศึกษาที่มีความสำคัญมาก
เพราะฉะนั้นบุคลากรที่ยืนอยู่ข้างหลังผม
ตั้งแต่ซ้ายจนขวาผมแอบมองในกล้อง ครับ
ทุกคนนี่ก็ก็เป็นคนที่ผมคิดว่าไม่เป็นสองรองใครในประเทศนี้

ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ
จากด้านซ้ายมือเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านผู้ชมเพิ่งเห็นในไทยรัฐเมื่อกี้เนี่ย
ก็จะเป็นบุคลากรที่สามารถที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศ
ในขณะเดียวกันก็จะสามารถสู้กับความท้าทายของประเทศด้วยเช่นเดียวกัน
และในขณะเดียวกันก็ตอบโจทย์ความเป็นก้าวไกลอย่างอย่างเกินร้อยครับ

เมื่อวานนี้พอใจกับตัวเลขที่ได้ไหมคะสสเขต

ถ้าใครส่วนใหญ่ก็จะได้เลขเก้าเยอะหน่อย

คราวนี้ต้องเลือกเบอร์หนึ่งให้สสกายเข้าไปอีกทีนึง
บางคนก็ได้เบอร์ห้าก็บอกเบอร์ห้าไม่บ้าเหอ
ขอขออีกอันหนึ่งว่าบางคนบอกเลือกตั้งคนนี้ สิบสี่ พฤษภาคม
กาเบอร์สี่ให้มันสะเทือนทั้งประเทศสักทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็ก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คิดสโลแกนกันอย่างนี้
ที่สุโขทัยได้เลขได้เลขเจ็ดหมดเลย

กาเบอร์เจ็ดกา ก้าวไกลให้สุโขทัยไม่ เหมือนเดิมโอ้ได้หมดแล้ววัน
ก็ได้ วันนี้ครับคุณพิธาอยากได้เลขอะไรเป็นพิเศษครับ

ถ้าคุณเอาใบเอาเลขสองเบอร์ไปบอกประชาชน
พ่อแก่แม่เท่าคุณคิดว่าเขาจะสับสนไหม

เราอยากจะให้ประชาชนจำเบอร์ใบเดียว ครับ
ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของพรรค

มีชื่อพักอยู่มีโลโก้พักอยู่
ผมก็คิดว่าไม่มีใครไม่รู้จักพรรคก้าวไกล
หรือใครไม่รู้จักพักสีส้ม

ครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ถ้าได้เบอร์เก้าครับก็ดี

แล้วแคนดิเดตนายกเนี่ยครับยังยืนยันที่รายชื่อเดียวคนเดิม

ก็คือใบสมัครงานกับพี่น้องประชาชนครับผม
พิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ

เราก็ได้ประกาศไปตั้งแต่วันที่สองนะครับก่อน
ก่อนที่จะมาสมัครวันนี้ทุกคนก็รู้หมายเลขของตัวเองครับ
มีน้อยใจไหมฮะมีแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นไหมครับ

แล้วก็เป็นเรื่องปกติของการเมืองเรื่องของทุกพรรคนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ ทุกคนในพรรคนะครับ
จะต้องพยายามที่จะบริหารพยายามที่จะทำความเข้าใจกัน
แล้วก็เข้าใจว่าการเมืองเป็นเรื่องระยะยาว
เมื่อเป็นรัฐบาลก็อาจจะมีบางคนที่เป็นบัญชีรายชื่อ

พอเขาขึ้นมาเนี่ยคนที่อยู่ตรงกลางหรือคนที่อาจจะรู้สึก

ก็จะสามารถที่จะขึ้นมาได้แล้วก็มีตำแหน่งมากมาย
รัฐมนตรีก็มีรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วย
ก็ขอให้คนที่ทำงานกับพรรคก้าวไกลทุกคน เข้าใจแล้วก็เห็นใจแล้วก็ไว้วางใจครับว่าพรรคก้าวไกลเป็นพื้นที่ทางการเมืองที่มีที่ให้สำหรับทุกคนแน่นอนในอนาคตครับ ได้ครับเอาวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญ
จากพรรคก้าวไกลนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน ครับช่วงนี้กลับไปที่รายการข่าวของเราต่อเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณครับคุณคุณคิงแล้วก็คุณมิ้นด้วยนะครับนี่ก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับพรรคก้าวไกลแล้วก็เมื่อสักครู่ที่รายล้อมอยู่ก็คือบรรดาสสแบบบัญชีรายชื่อมีทั้งคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่มีคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูกายมีคุณสิริกัญญาแล้วก็คุณรังสิมันต์โรม